คุณผู้ชมครับมีศพหญิงลอยน้ำติดใต้ถุนบ้าน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนนทบุรี
ว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะครับ
ส่วนพี่สาวเปิดเผยออกมาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณน้องหรือเปล่า
ที่มาร้องเรียกพร้อมกับเคาะประตูบ้าน
พอพี่สาวรู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีเข้าตรวจสอบศพหญิงลอยน้ำ
ติดใต้ถุนบ้านบริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ภายในซอยพิบูลสงครามเจ็ดทับหนึ่ง
โดยเมื่อทีมอาสากู้ภัยนำศพขึ้นมาบนฝั่ง
บริเวณท่าน้ำวัดปากน้ำนนทบุรี
ก็พบว่าสภาพศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงยีนขายาว
จากการตรวจค้นภายในตัวนะครับก็พบเงินสดและบัตรประชาชน
ระบุชื่อนางวิภาวันสุขจิระวงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ทรัพย์สินทั้งหมดถูกบรรจุไว้ในถุงพลาสติกใส

ขณะที่แพทย์เวรตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตมาได้๑วันแล้ว
ก็น่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่วันที่สองกันยายน

แต่เจ้าหน้าที่มาพบศพวันที่สามกันยายนนะ
ต่อมานางศรีศุกร์สุขจีระวงอายุหกสิบปีพี่สาวของผู้ตาย
ได้มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับเล่าให้ฟัง
บอกว่าน้องสาวเป็นเซลล์ขายเครื่องมือการแพทย์
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
น้องสาวไม่เคยบ่นหรือว่าเล่าปัญหาให้ฟัง
แต่มีโรคประจำตัวและป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
รักษามานานหนึ่งปีแล้วนะครับ
พี่สาวเองยังบอกอีกว่าเมื่อช่วงตีสี่
เช้าของเมื่อวานวันที่สามกันยายน
ยังได้ยินเสียงน้องสาวเหมือนมาเคาะประตูบ้าน
และเรียกชื่อของพี่สาว สองถึงสาม ครั้ง
พี่สาวเดินมาเปิดประตูให้
แต่เมื่อเปิดประตูแล้วไม่เห็นตัวน้องสาว ค่ะ
แล้วก็พอเรียบเรียงเรื่องไปมา
บอกว่าเจ้าหน้าที่ไปพบศพเมื่อวานนี้วันที่สามกันยายน
แต่น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สองกันยายนแล้ว
แล้วการที่ตัวพี่สาวได้ยินเสียงน้องมาเคาะเรียก

อาจจะเป็นวิญญาณของน้องสาวนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายมีปัญหาส่วนตัว
ตัดสินใจกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาฆ่าตัวตาย
ก็จะเร่งสืบสวนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนสะพาน
คาดว่าเป็นจุดที่ผู้ตายกระโดดน้ำต่อไปนะครับ